ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีเมษความรักคนโสดระยะนี้จะพบคนที่ถูกใจ
ในงานประเภทจิตอาสาหรืองานการกุศล
ขอให้รับไมตรีไว้จะได้คนดีมีอนาคตไว้เป็นคู่ชีวิต
คนมีคู่ที่จะมีโอกาสและจังหวะหารืองานมั่นงานตกแต่ง
สุขภาพจะเจ็บป่วยอาการอักเสบค่อนข้างรุนแรง
มีเกณฑ์จะเดือดร้อนจากอุบัติเหตุที่ผู้อื่นก่อขึ้น
ได้รับอันตรายจากคมอาวุธหรือของมีคม
ช่วงนี้พบเห็นหรือได้ยินเรื่องไม่สบายใจ
การเงินยังอยู่ในช่วงเวลาที่มีจับจ่ายไม่ขาดสภาพคล่อง
ผลกำไรจะค่อยดีขึ้นมีเงินเข้ามาให้ใช้หมุนเวียน
การงานกิจการยังไม่แจ่มใสไม่ค่อยราบรื่น
เอกสารผิดพลาดบกพร่องการนัดหมายคลาดเคลื่อน
ถ้าไม่จำเป็นไม่ควรจะลงนามในเอกสารใดเวลานี้
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์